คุณผู้ชมผ่านไป เจ็ด วัน สาม ชั่วโมง สี่สิบแปด นาทีกับอีก ห้าสิบห้า วินาที
การค้นหายังไม่ยุตินะ
หลายคนก็คุยกันว่ามันผ่านมาสัปดาห์นึงแล้ว

ยังค้นหากันต่อยังทำภารกิจกันต่อไปนะคะ
แม้ว่าช่วงสายจะมีการซ้อมแต่ผู้ว่าก็ยืนยันแล้วว่า

พาคุณผู้ชมไปติดตามภารกิจแล้วก็ปฏิบัติการการช่วยทั้ง สิบสาม คน
ในเวลานี้กันว่าตอนนี้ดำเนินการถึงไหนแล้ว
ติดตามพร้อมกันกับคุณอรพันธ์ขันทองคำ

คุณผู้ชมคะการซ้อมแผนการช่วยเหลือสิบสามชีวิต
ที่ยังคงติดอยู่ในถ้ำวันนี้ยังพบว่ามีปัญหาหลายเรื่องนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องการจราจรซึ่งล่าสุดทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ได้มีการสั่งให้เร่งแก้ไขอย่างเร่งด่วน
ขณะที่วันนี้การสูบน้ำออกจากถ้ำโดยภาพรวมเป็นไปด้วยดีนะคะ
ปริมาณน้ำในถ้ำเริ่มลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ
ความคืบหน้าการสูบน้ำออกจากถ้ำของปฏิบัติการช่วยเหลือทีมหมูป่า
ทั้งสิบสามชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
จังหวัดเชียงรายในภาพรวมวันนี้ระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่อง

เจ้าหน้าที่สามารถเดินเครื่องสูบน้ำกำลังสูงได้หลายเครื่อง
รวมไปถึงยังสามารถสูบน้ำออกจากจุดที่มีการเจาะบ่อบาดานไว้ก่อนหน้านี้ได้เพิ่มเติมอีกด้วย
โดยการใช้เครื่องสูบที่มีกำลังการสูบน้ำ ห้าสิบ ลูกบาทเมตรต่อชั่วโมง
นอกจากนี้มีการเจาะบ่อบาดานเพิ่มเติมอีกห้าหลุม
โดยผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ได้สั่งการให้ผู้เชี่ยวชาญด้านการเจาะบ่อบาดาลที่นำเครื่องเจาะมาให้การสนับสนุน
เจาะบ่อบาดานบริเวณใกล้เคียงกับหลุมเดิมลึกลงไปราวๆ สี่สิบสอง เมตร
เพื่อไปเสริมกำลังในการดูดน้ำบาดานเพิ่มเติมนะคะ
ซึ่งการเจาะบ่อบาดานก็จะมีรอยแยกที่สามารถเชื่อมต่อไปยังน้ำบาดานที่อยู่ใต้ถ้ำได้
ส่วนการปฏิบัติงานของหน่วยซิลหลังจากฝนหยุดตกในวันนี้เจ้าหน้าที่สามารถปฏิบัติงานได้ดีขึ้น
โดยสามารถสำรวจโถงที่สามและตั้งจุดปฏิบัติการภายในได้
พร้อมทั้งได้มีการนำขวดอากาศลำเลียงเข้าไปและวางไว้ทุก ยี่สิบห้า เมตร
จากนั้นค่ะได้มีการเดินเชือกนำทางกลับสู่จุดสามแยกเพื่อให้ทีมอื่นสามารถเข้าไปได้
มีรายงานว่าเหลืออีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นที่จะไปถึง
ด้านนายนรงศักดิ์โอสธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
ได้รายงานสรุปความคืบหน้าการซ้อมแผนปฏิบัติการช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิต
วันนี้ได้ซ้อมแผนตั้งแต่การนำออกจากถ้ำลำเลียงส่งเต็นท์โรงพยาบาลสนาม
โดยมีรถพยาบาลไปรับ ก่อนที่จะมีการประเมินอาการและนำส่งโรงพยาบาลที่ได้เตรียมเอาไว้
ผู้ว่าราชการจังหวัดยังบอกด้วยนะคะว่าภาพรวมการซ้อมแผนในวันนี้
ยังไม่เป็นที่น่าพอใจเนื่องจากยังมีข้อผิดพลาดอยู่หลายประการ
ส่วนสถานการณ์จริงหากจะมีข้อผิดพลาดแม้แต่ขั้นตอนเดียวก็ย่อมเป็นไปไม่ได้
โดยเฉพาะการจราจรในการนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลไม่เป็นระเบียบ
ต้องมีการปรับแผนใหม่เพื่อส่งผู้ป่วยให้ถึงโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุดค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ
สำหรับวันนี้เองนะครับต้องขอบคุณทุกหน่วยนะครับที่ช่วยกันปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นตำรวจนะครับที่เป็นคนรูทต่างๆให้
แล้วก็จัดอำนวยความสะดวกเดินทางออกไปนะครับ
หมอต่างๆที่เข้าไปนั่งรถทุกคันปฏิบัติเหมือนกับเป็นผู้ป่วยจริงนะครับ
หน่วยพยาบาลที่มาช่วยท่านไปดูก็ได้ข้างๆรถนะฮะสิบสามคันสำหรับน้องสิบสามคนคนละแห่งทั้งนั้น
การบูรณาการนี่ไม่ง่ายนะที่จะเอารถหรือทีมแพทย์จากทุก หน่วยมาแล้วบูรณาการเป็นทีมเดียวกันได้นะครับ
อันนี้เราทดสอบเพราะฉะนั้นข้อบกพร่องในวันนี้เราก็จะน้อมรับกลับไปปรับปรุง
และล่าสุดนะคะมีประกาศจากศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดเชียงรายว่า
ซึ่งจะมีขนส่งจังหวัดเชียงรายนะคะได้จัดรถบริการรับส่งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจำนวน สิบ คัน โดยไม่อนุญาตให้รถคันอื่นสัญจรบริเวณทางเข้าดอยผาหมีและบริเวณทางออกซอยขุนน้ำบ้านจ้องค่ะ
ส่วนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้นะคะนี่ยังคงเป็นบรรยากาศในการช่วยค้นหาสิบสามชีวิตที่ยังคงติดอยู่ในถ้ำ
คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าแม้ว่าตอนนี้จะผ่านมาเป็นเวลานานแล้วแต่ว่าเจ้าหน้าที่ยังคงปฏิบัติงานซึ่งวันนี้อย่างเช่นเหมือนทุกวันที่ผ่านมานะคะคือมีการทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อเร่งช่วยเหลือทั้ง สิบสาม ชีวิตให้ออกมาจากถ้ำได้โดยเร็วที่สุดนะคะ
ส่วนบริเวณที่กั้นอยู่ด้านหน้าที่เห็นอยู่นี้นะคะด้านในเป็นถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่เจ้าหน้าที่ได้มีการปฏิบัติงานเพื่อช่วยเหลือทั้งสิบสามคนให้ออกมาและภาพสดๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้เป็นในส่วนของพระสงฆ์รวมไปถึงแม่ชีจากหลายๆสำนักนะคะที่วันนี้ยังคงเดินทางมาเพื่อช่วยอธิษฐานจิตให้เจ้าแม่นางนอน